ดูสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์ในศูนย์อพยพหน่อยครับ
เป็นศูนย์อพยพผู้ลีภัยจากการสู้รบนะฮะ
ที่บ้านแม่หละจังหวัดตากครับคุณผู้ชม
หลายพันคนที่เขาอัดแน่นอยู่ในนั้น ปรากฏว่า นั่นอะไร อ๋อเป็นการเผาประท้วงครับคุณผู้ชมครับ เป็นการทำลายทรัพย์สินของเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ไม่พอใจเจ้าหน้าที่ไทยไม่พอโอ๊ยไฟไหม้เหรอคะ โอ๊ย
ผู้หนีภัยจากการสู้รบฝั่งเมียนมาหลายพันคนนะครับ
ในพื้นที่พักพิงชั่วคราวบ้านแม่หละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก
รวมตัวประท้วงนะครับแล้วก็ทำลายทรัพย์สินของทางราชการ
แล้วก็ทำลายสิ่งของภายในสำนักงานของศูนย์บ้านแม่ล่ะ
พังเสียหายยับเยินนี่ฮะโอ้โหรถแล้วตีซะยับเลย
นอกจากนี้กลุ่มผู้ชุมนุมยังใช้ท่อนไม้ทุบทำลายรถยนต์เสียหายสองคัน
รถจักรยายนต์อีกสี่คันแล้วก็จุดไฟเผาสิ่งของหลายจุดบนถนน
จนเกิดเป็นเหตุกึ่งกึ่งจราจนล่ะนะครับทั่วเลยทั่วศูนย์อพยพบ้านแม่ล่ะ
สาเหตุการชุมนุมประท้วงในครั้งนี้นะครับมาจากผู้ลิภัยสี่คนเนี่ย
เขาออกไปทำงานนอกพื้นที่พักพิงคือออกไปได้นะไม่ใช่ออกไปไม่ได้
คือถ้าแบบมีคนมาจ้างไปทำงานออกไปได้นะครับแต่ก็มีเงื่อนไขกำหนดเอาไว้
แต่ขากลับเขาถูกอศ ถูกอศ ตรวจแล้วควบคุมตัว
แล้วไปทำในอีท่าไหนไม่รู้มีการทำร้ายร่างกายผู้ลีภัย
สร้างความไม่พอใจให้กับผู้ลี้ภัยสิครับกระทั่งเกิดเหตุจราจนย่อมนี้ขึ้น
ขณะนี้ยังไม่รู้ว่ามีใครได้รับบาดเจ็บหรือไม่
แล้วก็ยังไม่ทราบว่าไอ้ข้างในนี้ใครเป็นแก่นำในการก่อเหตุ
ทุกสพที่มีตำรวจชุดควบคุมฝูงชน

มันแปลว่าอะไรพร้อมเอาไว้นะพร้อมอยู่ในที่ตั้ง
ในสพเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีคำสั่งเมื่อไหร่

ให้ไปทันทีเพราะว่ากลัวสถานการณ์จะบานปลาย
นี่คือภาพมุมสูงนะครับของศูนย์อพยพบ้านแม่หละนะฮะ
ที่อยู่ชายแดนไทยเมียนมาที่จังหวัดตากนะครับ
จะเห็นว่าอยู่กันหนาแน่นจริง